เดี๋ยวพาไปที่บ้านผมดีกว่า
ของกินอร่อยมีอยู่ร้านร้านหนึ่ง

รสชาติอาหารโดนใจฮะ

ผมว่าคุณผู้ชมน่ะเห็นร้านนี้เป็นของพี่นิดฮะ

อยู่ที่ริมถนนก่อนถึงทางเข้าประตู

พิบูลสงครามสวดทะเลแก้วตะบนพลาย

ศนุโลกนะครับร้านนี้บอกเลยว่า
โดนจิตโดนใจนักศึกษา
แล้วก็เหล่าบรรดา

ออฟฟิศ อืม ค่ะ เป็นร้านตามสั่งอะเนาะ

แต่ที่โดนใจก็คือ

บอกว่าอร่อยมากแล้วราคาเนี่ย

แต่จ่ายแค่สามสิบบาท

เจ้าของร้านอายุสี่สิบสองปีแล้วเธอ
คนนี้เธอบอกว่ามาอยู่พิศนุโลกได้ประมาณ
สักแปดปีแล้วแล้วก็เริ่มทำร้านอาหารตามสั่งมาได้สี่ปีสาเหตุที่ตั้งชื่อร้านแบบนี้เธอ
กวนแก่นเฟี้ยว ก็เลยตั้งชื่อร้านตามสไตล์

ความเด็ดของร้านนี้ไม่ได้มีแค่ชื่อร้าน
แต่เมนูที่เขาสั่งกันเป็นประจำ

ต้องไปที่ร้านนี้คุณต้องสั่ง

ไก่ทอดแล้วมาทำเป็นผัดกะเพราอะ
แล้วนอกจากนี้ยังมียำแซ่บไก่กรอบ
มีลาบมีต้มยำต้มแซ่บต้มจืด

มีหมดนี่ที่ทำเป็นผัดกะเพรา

วันไหนคนเยอะนะเอางี้ต้องยอมรับจริงว่าคุณต้องรอ
แต่การรอของที่นี่ไม่ธรรมดาครับ

อร่อยกันไปร้านนี้ใครอยากไปลองทานดูก็ไปกันได้
ร้านข้าวตุ๊ดปลา บายพี่นิด
ร้านเนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็ห้าโมงเย็นนะฮะ

ผมมีหลายร้านมากมายที่จะแนะนำ

รสชาติก็ต้องแบบเป็นตำรับตำราเยี่ยมไปเลยนะจ๊ะ